นาฬิกายี่สิบหกนาที

ลูกสาวอายุสิบสี่นะฮะ

ให้มาแทงแม่ตัวเองเสียชีวิต

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตึกเอื้ออาทร

บางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

คนนี้กิติมราศีอายุยี่สิบสามปี

ส่งตัวที่โรงพยาบาลบางนา๕

ห้องที่หน้าห้องน้ำไปเจอร่างของนางสาว
จีรภาปาพรมอายุห้าสิบสามปี

แพทย์เวรมาตรวจสอบคุณผู้ชมเชื่อไหมเจอ

แก้มซ้ายสองแก้มขวาหนึ่ง

นี่แทงแบบตรงส่วนหัวหมดเลยนะ

เลือดเต็มตัวเลยเต็มเสื้อผ้าเลย

เป็นลูกสาวของผู้ตายฮะ

ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพบางพลีนะครับ
ท่ามกลางประชาชนนับร้อยที่รอรุมประชาธรรม

สอบถามนายกิติอายุยี่สิบสามคนแรก

ใช่ฮะแต่ถูกแฟนของน้องสาวเนี่ยแทง
ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีออกมาก่อน

คุณผู้ชมเด็กหญิงอายุสิบสี่กับแฟนนุ่ม

เขาบอกทั้งคู่เขาจิตตกกัน
จิตตกกันเพราะแม่กับพี่กีดกัน

จะฆ่าแม่กับพี่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการวางแผนของแฟนผมและผมครับ วางแผนยังไงลูก แฟนผมเป็นคนวางแผนให้
ผมจัดการแม่ของเขาแล้วก็จะพี่ของเขาต่อ
แต่แผลไม่ได้ราบรื่น ลูกลูกสาวเขาเนี่ยนะ ลูกสาวเขา

คือพี่นักข่าวเนี่ย
สัมภาษณ์ลูกสาวของคุณแม่ด้วยนะคะ

ให้แฟนอายุสิบหกไปสังหารแม่

แล้วหลังจากรับกรรมออกจากคุกแล้ว

ยังไงเดี๋ยวต้องมีสหวิชาชีพ

ตัวเลขคนตายโควิดน่ากลัวนะครับ
คนกาดอย่าตกนะครับคุณผู้ชมสงกรานนี้